คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นการชนแบบวินาศสันตรโร

คนขับหลับในวูบชนทีเดียวหกคันรวดแบบนี้ครับ

ก่อนที่จะไปดูคันที่ชนดูคันที่รอดก่อนได้ไหม คือเดชะบุญ
น่าจะเป็นจังหวะที่เขาโดนชนคันแรก ใช่เต็มเต็มคันแรกเลย เต็มค่ะ

เป็นเพราะว่ามองเห็นกระจกหลังว่ามีรถใหญ่มาแบบเสียหลักแล้วหรือเปล่าเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
โชคดีจริงในส่วนของคนขับรถเก่งสีขาว
แต่ประเด็นคืออ้าวพี่ท่านพี่ใหญ่มายังไงอะ โอ้ทำไมมาอย่างนี้ล่ะนะครับนี่ฮะวงจรปิดเห็นชัดเจนค่อนข้างน่าหวาดเสียวนะครับ นั่นน่ะสิคะ
ชนไปหกคันรวดนะครับนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านขายของ
อยู่ริมถนนในตัวเมืองอุดรธานีครับตอนบ่ายสองโมงของวันที่สิบสามที่ผ่านมานะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณนรพลนะฮะเขาบอกว่าตอนนั้นอะ
ผมกำลังยืนเลือกร่มอยู่หน้าร้านเลยมาซื้อของ
รถก็จอดอยู่อยู่อยู่มีเสียงเบรกมาแต่ไกลเลยสุดท้ายโอ้โห
รถพ่วงคันเบอร์เลอร์เบอร์เทอร์มาจากไหนก็ไม่ทราบ
ชนเข้ามาในร้านกวาดทุกอย่างพังเป็นแถบ
ตอนนั้นตกใจมากรีบวิ่งไปกอดภรรยาคือตกใจเนอะ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ ตอนนั้นผมเลือกของเลือกร่มอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วเสียงรถเบรกแตกมาฝั่งนู้นผมหันมามองได้ยินเสียงชนดังโค้ม
ผมก็กอดแฟนผมไว้เพราะว่าผมมองแล้วทิศทางรถมันวิ่งไปทางนี้
ครับก็เนี่ยครับเละอย่างที่เห็นเลยครับ เออ อ่าได้คุยกับคนขับรถพ่วงไหมว่า
อ่าไปถามคนขับกินยามาก่อนจังหวะที่ขับมาวูบแล้วหลับ
แต่คุณผู้ชมคุณขวัญคุณน้ำแข็งสิ่งที่ทุกคนตรงนี้โชคดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
ค่ะรถคันนี้เขาบรรทุกน้ำมันมาเต็มถังเลยนะ
หมายถึงว่าไอ้แกลลอนด้านบนแล้วสมมุติถ้ามันชนแล้วมันเกิดเป็นประกายไฟ
คุณคิดสภาพสิ แล้วนี่คือร้านขายของมือสองแล้ว ไปหมด

ถ้าเกิดยามทำให้คุณง่วงนอนพักก่อนเนอะพักก่อนพักก่อน
แต่อยากถามความรู้สึกคนขับรถเก่งสีขาวจังเลยว่ารอดจากเหตุการณ์นี้เป็นยังไงบ้าง
ดิฉันว่าน่าจะไปทำบุญด้วยแหละ ไม่น่าเชื่อค่ะ